จมเขื่อนศรีนครินชาวบ้านก็เลยช่วยกันหาวิธีเอาขึ้นมา
แล้วตั้งไว้ที่วัดแล้วก็มีคนไปขอโชคขอลาบสมหวังดั่งใจค่ะ
เวลาไปเจอถ่อนไม้ตะเคียนทองอะไรต่างแบบนี้
ว่าอย่างนั้นเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะนี่คือสาราแม่ตะเคียนทองที่วัดหม่องกระแทะนะคะ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรี
มีเรือไม้ตะเคียนทองอายุประมาณเกือบร้อยปีค่ะ
ตั้งวางไว้ลำหนึ่งแบบนี้ความยาวสิบเอ็ดเมตร
กลางลำเรือเนี่ยกว้างประมาณสองเมตรนะคะ
ซึ่งที่หัวเรือไปดูตรงหัวเรือนะพวงมาลัยเต็มไปหมดคุณ
ท้องเรือเนี่ยใต้ท้องเรือนะ รอยแป้งเป็นวงวงวงคุณเห็นไหม เห็นไหม เป็นไง นี่ไง
แล้วก็จุดกระจายอยู่แบบนี้นี่
หัวเรือดีพวงมาลัยแน่นเลยนี่นะคะ
โอ้โหตายแล้วบรรดาแม่ยกน่าจะเยอะ
แล้วก็มีชุดไทยที่ชาวบ้านเอามาแก้บนหลายสิบชุด
มีโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องสำอางอะไรต่างนะ
แล้วก็มีกระถางถูบไม้เซียมซีเครื่องเส้นไหว้ที่มีคนเอามากราบไหว้บูชาศักระกัน
คุณศรีการจันสะอาดค่ะพาชมเรือตะเคียนทอง
เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของเรือไม้ตะเคียนทองบอกว่า
คือมีชาวบ้านเนี่ยค่ะไปเจอนะคะคุณชาวบ้านเป็นคนไปเจอ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้ในน้ำอยู่ในน้ำนานไป
มันจะผูกพังไปเรื่อยไงคุณก็เลยตัดสินใจว่าต้องมีการกู้เรือขึ้นมา
เพื่อเอามาตั้งไว้ที่วัดและให้ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้กันดีกว่า
เพราะว่าตัวนี้เป็นไม้ตะเคียนด้วย

เออร้อยละสามตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ
ถ้าเกิดว่ากู้ไม่ถึงสองล้านเราจะเหลือดอกอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า คุณสนใจเลยไหมคะ?
เดี๋ยวดิฉันจะเอาสัญญาไปให้เซ็น ไม่พูดแล้ว ถามนิดเดียว เออถามนิดเดียวตอบไปยาวเลย เรื่องดอกเบี้ยมัน
เป็นเรื่องละเอียดอ่อน พูดถึงเรื่องของกู้เรือ
มาได้แบบนี้เอามาไว้ที่วัดแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหลายๆคนมากราบไหว้ตรงนี้เพราะว่ามีความล่ำลือกันเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และยัง
มีคนถูกรางวัลขึ้นมา มีคนมาแก้บนบ่อยๆ ดูจากของเส้นไหว้ของแก้บนต่างๆนะ มีทั้งชุดไทยสบายโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องสำอาง คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคุณผู้ชมอยากจะให้แวะไป
นะบ้านหม่องกระแทะนะไปชมเรือตะเคียนทองนะแวะไปดูเฉยๆก็ได้นี่ไม่ต้องไปขอโชคขอโชคขอลาบอะไรหรอกแต่ว่าอยากให้ไปชมเรื่องราวแบบ
สวยงามเรือโบราณแบบนี้จริงมันมีหลัก